คุณผู้ชมครับสิ่งของต่างที่เราได้เจอเจอสัมผัสในทุกวัน
จะของส่วนตัวหรือว่าของสาธารณะก็แล้ว
แต่บางทีมันไม่ได้วัดแค่เรื่องของถูกแพงราคาเท่าไหร่
มันต้องวัดกันที่การใช้งานแล้วมันใช้งานได้จริงหรือไม่ด้วยนะ
อย่างเรื่องของป้ายบอกรถประจำทางเนี่ย
ในกรุงเทพรถเมย์ต่างจะขึ้นสายไหนอะไรยังไง
ถ้าไม่ใช่คนที่เขาใช้เส้นทางประจำเนี่ยเขาไม่รู้นะ

เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อสายนี้เส้นนี้ไปถึงไหนอย่างไร
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพลงในสังคมออนไลน์
นี่ฮะก้มลงไปเลย
แล้วก็ระบุข้อความว่ากลับบ้านต้องใช้รถเมษายไหน

แล้วตัวหนังสือมันเล็กมากเลยคุณภาคภูมิเอาจริง
แล้วมันเยอะด้วยไม่รู้สายไหนไปสาย

แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นจุดที่เขามาดูเส้นทางต่างในการเดินทางด้วยรถเมย์โดยสารนะครับ
จุดที่ระบุเอาไว้เราก็ลงพื้นที่ไปดูเลยว่าเออของจริงเป็นยังไง
อยู่ที่บริเวณเกาะรัตนโกศิลป์นะครับไปเจอป้ายนี้เลย
นี่โอ้โหเยอะมากนะ
เป็นป้ายที่บอกจุดต่างของรถเมย์นะครับ
อยู่ที่บริเวณจุดขึ้นรถเมท่าช้าง
ดังกล่าวมีขนาดความสูงประมาณสองเมตร
ด้านหน้าก็มีข้อมูลแผนที่เกาะรัตนโกศิลป์
มีเส้นทางโดยรถเมษายต่างกว่าสามสิบสาย

ส่วนด้านหลังเป็นข้อมูลเส้นทางของรถเมษายต่างเช่นกัน
โดยมีข้อความตั้งแต่บนสุดถึงล่างสุดของป้าย
เกือบติดกับพื้นฟุตบาท
ตัวหนังสือก็เล็กมาก
ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปดูมาบอกว่าต้องใช้คำว่าเล็กมาก

ทีมข่าวเราก็สังเกตคนที่มาดูป้ายบอกเส้นทางเดินรถเมย์นะครับ
ก็หลายคนเนี่ยคือใช้เวลาดูอยู่สักพักเพ่งสายตามอง
บางคนก็ทำหน้าตาแบบสงสัยเพ่งแบบ

เราได้สอบถามผู้มาใช้บริการรถเมย์นะครับ
ชื่อว่านายพรพฤษแก้วเจริญนะครับ
กำลังจะเดินทางต่อไปที่เอกมัย

ก็ดูหาดูว่าจะไปเอกมัยท่าไหนจะไปรถเบอร์อะไรไง มันก็เลยลำบากมากลำบาก มันยากยาก มันมองไม่รู้ด้วยอะมันงงมากอะตัวมันเล็กตัวเล็กก็อ่านยากแล้วว่าสายไปสายมาเราไม่รู้ว่ามันจะไปอันไหนจะมาอันไหนเลยอ่านก็อ่านยากตัวก็เล็กดูยาก
ขึ้นรถมันยากยิ่งคนแก่ยิ่งไปลำบาก
ขนาดเราตาดียังดูไม่ออกเลย
เพ่งมากก้มปวดหัวเลยเนี่ย
แดดก็ร้อนก้มมันปวดหัวเลย

แล้วเขาไม่บอกว่าขาไปขามาใช่ไหมอันนี้มันต้องมีบอกขาไปขามา
นี่แหละค่ะเขาบอกเขายากมากลำบากมาก
ใช่เขาบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติมาดูอย่างนี้
จะดูยังไงอะ แล้วพอดูไปมันก็ไม่รู้เรื่องด้วยไหม
ไม่ใช่แค่ตัวเล็กอย่างเดียวมันดูไม่รู้เรื่องอะค่ะ

ข้อมูลของรถเมย์บางสายที่มาติดไว้เนี่ย

แต่เหมือนกับว่าทุกสายเนี่ยมีหมด

จริงแล้วสายที่ไม่มีก็ไม่ต้องบอกก็ได้ไหมตรงนี้
เขาก็แนะนำแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะดูแล้วเขาก็ไม่รู้ก็มาถามเราว่าไปสาย
ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหนังสือตัวมันเล็กคนอายุสูงๆเขาก็ดูไม่เห็นนะครับ รถทุกสายที่เอาเข้ามาติดตรงเนี้ยมันได้ผ่านตรงนี้ไหม ไม่ไม่ไม่ทุกคันครับมีบางสายที่ผ่านบางสายก็ไม่มาครับเส้นนี้ที่เห็นก็คือตัวหนังสือมันเล็กอะผู้สูงอายุหน่อยก็ดูไม่เห็นดูไม่รู้แล้วครับว่าเป็นยังไงเพราะสายตาคนเริ่มอายุมากขึ้นก็มองไม่เห็นหนังสือตัวเล็กก็จะอ่านไม่ออกก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า
เป็นยังไงนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ขึ้นรถเมย์มานานแล้ว
ได้ไปดูเลยว่าป้ายเป้ย
ตรงอยู่แบบที่คนเขาไปเจอเขาเป็นยังไงนะ

อาจจะเป็นขอสมกหรือว่ากอทม.
ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทำป้ายเป็นเจ้าภาพอะไรกันแน่

เดี๋ยวถ้ามีคำชี้แจงมาเดี๋ยวเราอธิบายให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันยากขึ้นค่ะเขาก็มีการจัดระเบียบปรับเปลี่ยนเส้นทางด้วยไง